ปีเป็นลูกครึ่งไทยอังกฤษหายไปจากบ้าน
ปรากฏว่ารู้อีกทีกลายเป็นศพถูกทิ้งไว้ในป่า
แม่ทันทีที่รู้ข่าวร้ายนี้ใจแตกสลายเลยนะฮะ
ร้องห่มร้องไห้ทันทีที่เจอศพลูกครับ
เป็นภาพที่คนแถวนั้นต่างก็สงสาร
เชื่อว่าคุณผู้ชมเองบ้านไหนที่มีลูกมีหลานเอง

กับหัวอกของแม่ที่ต้องสูญเสียลูกไป

หลังจากพบศพลูกชายอายุสิบเจ็ดปี
เป็นลูกครึ่งไทยอังกฤษหายตัวไปตั้งแต่เมื่อวานนะครับ
แล้วมีคนไปเจอกลายเป็นศพเนี่ยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ตำรวจสพแม่ทะครับในพื้นที่ลำปางรับแจ้ง
มีคนตายอยู่ในป่าก็เลยไปตรวจสอบครับ
บริเวณดอยห้องทำฝ้ายอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปาง
ห่างจากถนนสายบ้านแม่ทานศพปราบไม่ถึงสิบเมตร

สภาพคือใส่เสื้อยืดสีดำแขนยาวกางเกงยีนขายาวสีน้ำเงิน
ว่าตายมาแล้วไม่ต่ำกว่า สิบสอง ชั่วโมง
คนที่ไปเจอศพคนแรกก็คือคนเก็บของเก่า
คุณลุงสมบุญบอกว่าไปเก็บขวดน้ำเก็บขยะ
เห็นมันมีเหมือนขาอะไรยื่นออกมา
ตอนแรกนึกว่าเป็นขาตุ๊กตาหรือเปล่า
ไปดูใกล้ๆอุ้ยเป็นศพคนรีบแจ้งชาวบ้านและเจ้าหน้าที่เลยฮะ เห็นถุงขวดถุงพลาสติกอะไรผมก็เดินแวะเข้าไปดู
แวะเข้าไปดูก็ไปเจอ ไอ้ขาคนผมก็นึกว่าขาตุ๊กตา มันมันเล็กๆเรียวๆขาตุ๊กตาเดินไปใกล้ๆอีกทีนึง มันกลายเป็นศพหน้าเละๆหน้ามันจำไม่ได้อะอย่างนี้มันจะไม่เกิน สองสามวันเนี่ยมันหน้ามันบวมนะครับ ครับขึ้นอืดแล้วครับ เอาตกใจเลยรีบอ๋อคือเริ่มอืดแล้ว ตอนนั้นตกใจมากไหม ถอยออกมาหาเพื่อนพวกพวกหา

พิสูจน์หลักฐานในพื้นที่แล้วก็คุณหมอไปตรวจสอบครับ
เบื้องต้นพบว่าผู้ตายถูกยิงด้วยปืนไม่ทราบขนาดนะฮะ
แล้วก็น่าจะเป็นกระสุนลูกปลายเข้าที่หน้าหลายจุดเลยครับ
คาดว่าอาจจะถูกฆ่าจากที่อื่นแล้วก็เอาศพมาทิ้งไว้ตรงนี้
แม่ของผู้ตายร้องไห้โฮเลยครับตอนแรกก็ยังไม่มั่นใจ
แต่ว่าพี่สาวแม่มีศักดิ์เป็นป้าของผู้ตายเนี่ย
เขาจำหลานเขาได้เขาบอกว่านี่คือหลานฉัน
แม่ก็ยิ่งร้องไห้เข่าอ่อนเจ้าหน้าที่ต้องช่วยกันประคองออกมานะฮะ
ป้าเล่าให้ฟังบอกว่าคือเย็นเมื่อวานนี้ หลานขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านไป
บอกแม่ว่าเดี๋ยวไปงานนะแล้วมารู้อีกทีก็คือขี่รถไปจอดเอาไว้ที่บ้านญาติ
ของเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่ง เพื่อนคนนั้นเนี่ยเป็นเพื่อนของแฟนผู้ตาย อืม
และแม่ก็ติดต่อผู้ตายได้ครั้งสุดท้ายก็คือหนึ่งทุ่มเมื่อวานนี้
หลังจากนั้นก็ลูกหายไปไหนก็ไม่รู้แล้วติดต่อไม่ได้
อันนี้แม่สงสัยเบื้องต้นตำรวจเชิญป้าผู้ตายไปที่บ้านครับ
ไปบ้านที่พบรถผู้ตายจอดอยู่นะให้ป้าไปช่วยยืนยันแล้วก็อยู่ระหว่างการติดตามเพื่อน
ของผู้ตายและคนที่เกี่ยวข้องมาสอบปากคำต่อไป
เดี๋ยวมีความคืบหน้าติดตามได้ทุกช่วงข่าวทางไทยรัฐทีวีนะฮะ